โอเค มาเดี๋ยว วันนี้หนูดู ให้ จริงป่ะไม่กล้าเปิดใช่ไหมไม่ก็ ก็ดูเฉพาะแบบเออ
ก็ดูว่าตอนนี้ ผมก็ไม่ค่อยกล้า

เออมาดูสิเปิดด้วย
อันดับหนึ่งคือ มีแม่ไม่พร้อม คือเรื่องของเรื่องวันนี้แหละ มีแม่เมื่อพร้อม
จากรายการหวนกระแสทั้งหมดทั้งมวลเมื่อแม่แตงโมเนี่ยมาออกรายการเราขอสรุปอย่างนี้แล้วกัน
ก่อนที่จะไปไทยรัฐนิวโชว์ก่อนจะไปแล้วอะไรทั้งหลาย คือ อ่านแล้วก็แบบว่าเนาะ อืม
คุณแม่เนี่ยให้อภัย คนที่ออกมาแอคชั่นเกี่ยวกับเรื่องแตงโมตลอดคือ
แม่ฮิปโปกับแม่แอนนาบางทีนางก็ไปออกรายการทีวีเยอะอะก็ต้องยอมรับ
ไม่คือเรื่องของเรื่องมันอย่างนี้คือทางฝั่งของฮิปโปกับทางฝั่งของ แอนนา
เมื่อคืนนี้ว่าแม่หรือเราจะไปที่นี่ดีไหมเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่เนี่ยก็เหมือนแบบไม่พอใจว่า
ไม่ได้สิเพราะว่าคุยกับทางท่านบัตรหลวงทงชัยไว้แล้ว อ่า อืม
หรือคุณพ่อขอเรียกคุณพ่อธงชัยก็แล้วกัน น่าจะมาผมก็ไม่ เสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า หลังจากนั้น ก็คือบาทหลวงอะ ใช่ไหมเราก็ไม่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

กับแม่ปอเป็นคนสุภาพที่สุดเท่าที่แม่เคยเจอผู้ชายมา
แต่ไม่ให้อภัยกติกเลยอุ้ยเธออุ้ยทำไมเพราะเธอเป็นคนสัมภาษณ์
มันคือคำว่าปลอม มันปลอมนะฮะ มันเผลอ มันเผลอ มันเผลอ
มันอยู่ในอารมณ์พอฟังคุณแล้วผมตื่นเต้นผมฟังคุณแล้วผมผมตื่นเต้น

เอาละอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของนางถูกต้องไหมนางจะให้อภัยใคร
นั่นก็คือเรื่องของนางแต่ก็ปรากฏว่าที่แบบว่าเฮ้ย
สิ่งที่คนพูดถึงกันเยอะคือเรื่องเงิน เรื่องเงินปุ๊บแม่เผยว่าทางปอเนี่ย
ยินดีเยียวยาคุณแม่ทุกอย่างทางแตงโมยังอยู่เล่นละครเรื่องนึงรายได้ก่อนเรื่องละล้านอะ
อะแปดแสนถึงล้านหนึ่งถูกต้องไหมฮะเพราะว่าละครช่องวันของนางก็ยังถ่ายไม่เสร็จ
เพราะละครเรื่องสุดท้ายที่ถ่ายไม่จบต้องบอกเลยต้องเป็นเครดิตช่องวันค่ะซึ่งแม้กระทั่งพี่ป้อนเองบอกเฮ้ย
โมมันสวยเรื่องนี้ พี่ป้อนบอกสวยเลยเนื่องจากบอกว่าและไอ้โมบทเด่นด้วย
เรื่องเนี้ยบทเด่นจริงๆแล้วก็ทุกครั้งที่โมมากองถ่ายโมมีความสุขมาก แล้วตอนเนี้ยแต่คนก็คงจะต้องเข้าใจมันจะต้องเปลี่ยนตัวกระทันหันเหมือนกันเนาะเพราะว่าโมเสียชีวิตเนี่ย
เขาบอกว่าเรื่องหนึ่งเนี่ยโมได้สักแปดแปดแสนถึงล้านหนึ่งถ้าแตงโมยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนางก็คำนวณ คำนวณไปก็แว่วๆว่า สามสิบล้าน
ถ้าแตงแมงอยู่ยังมีรายได้มากกว่านี้ แตงโมยังอยู่ แตงโมไม่ใช่แตงแมง คุณนี่มาแตงแมงนะ
เจ็บ ดัจจริตที่รายการอื่นไปอ่านเพราะเดี๋ยวฉันจะจำคำพูดเธอไปพูดในแฉต่อ
ทั้งหมดทั้งปวงคือไม่ต้องพูดเพราะจะเอาไปอ่านต่อเร็ว ยังไง

ให้เงิน เป็นเหมือนกับเป็นสุภาพบุรุษ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่ มีมี มีความจริงใจ
แล้วก็โทรหาตลอดเวลาพยายามที่จะแบบเหมือนกับแสดงความจริงใจว่าอยากจะขอโทษจริงๆ

ฮะ เข้าไปสิว่าแม่
เงินหรือเปล่า ใจเย็น เขาอยากเกริ่นก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวคุณผู้ชมงงไง
คือมีการพูดถามถ่ายกันว่าแล้วแม่เองเนี่ยจะจะยังไงคือ
แกก็พูดประมาณแบบว่าคือแกก็พูดขึ้นมาเองอะว่าคือ
จริงแล้วเนี่ยแกคงจะเอาตัวเลขของ รายได้ของแตงโมเนี่ย
มาคิดอย่างเช่นค่าละครสมมุติเจ็ดแสนหรือหนึ่งล้านอะไรอย่างเงี้ย

มันก็จะกลมก็ประมาณสามสิบล้าน
ทุกคนไหมแกก็บอกว่าก็ก็เขาแกบอกว่าแล้วกระติกมีเงินให้ไหมล่ะ

แล้วอีกอย่างเขาก็ไม่ใช่ผู้ต้องหาด้วย คือก็จะมีแค่สองคน

เวลาเราดูที่คุณแม่พูดวันนี้มันไม่ซอฟต์แบบนั้นนะ

หนุ่มหนุ่มหนุ่ม บางทีไม่ต้องอ้อมเยอะ นึกออกไหมแอนเดนเนี่ยไอ้ตรงนั้นละโอเค
พูดที่ซอฟต์แล้วเนาะ อีกหนึ่งเรื่องประกันน่ะ ซึ่งคุณไอ้ธัญญาน่ะอะเรียนคุย
คุณไอ้ย่าก่อนฉันกับคุณไอ้ย่าคุยกันเรื่อยเปื่อยอยู่แล้วนึกออก คือผู้รับผลประโยชน์เนี่ยคุณตังโมเขาชัดเจน
เขาระบุอยู่แล้วเป็นลูกของคุณกระติกถูกต้องไหม

ทีนี้ในกรณีนี้เวลาที่เราดูคุณแม่สัมภาษณ์
คุณแม่ก็เข้าใจว่าจริงแล้วมันเหมือนเป็นมรดก
จริงต้องมาตกที่คุณแม่สิต้องเป็นผู้สืบสายเลือดถูกไหม
ที่วันนี้พี่หนุ่มสัมภาษณ์แต่ในขณะที่พี่หนุ่มกำลังอธิบายว่าอันนี้มันเป็นการให้
จากการที่ผู้รับผลประโยชน์ไม่จำเป็นจะต้องสืบสายเลือด
ก็คือเป็นคนที่คุณแตงโมระบุลงไปเลย
ง่ายเอาชาวบ้านแบบฟังกันแบบเคลียร์เลยนะ

มันก็ไม่ได้มีผลทางด้านคดีที่แบบว่า
คุณจะต้องไปอายัดเอาไว้ได้เพราะว่าเป็นผู้จัดการมรดก

คือแม่เขาแค่เขามองแค่นั้นไงว่าหนึ่งเขามองว่าหนึ่งเนี่ยแตงโมเนี่ยไม่ได้มีการจดรับทางฝั่งของอีเตอร์เนี่ยเป็นลูกบุญธรรม เป็นลูกบุญธรรม

ซึ่งเรื่องนี้แม่แกก็ไม่เข้าใจผมก็เลยต้องเชิญทนายสงการอธิบายให้ฟังอีกทีนึง แต่แม่บอ
พอดีเลยตรงนั้น แต่แม่ก็บอกหารครึ่ง
คือสุดท้ายแม่เขาบอกว่าไม่ได้คือต้องเอามาแล้วก็ต้องหารครึ่ง
คือให้แม่ห้าแสนแล้วก็อีกห้าแสนก็ให้อิสเตอร์ก็ได้
เพียงแต่ว่าแม่จะเป็นคนเก็บไว้ให้แล้วเดี๋ยวจะจัดสรรให้เอง
จะจะจะจ่ายให้ อุ้ย แม่ แม่จะไปเอาของเขาได้ยังไงก็ไม่ได้ไงแม่
เอาจริงนะวันนี้หนูฟังทั้งหมดหนูมีแต่คำว่าเงินอยู่ในหัวพี่
ได้ยินแต่คำว่าเงินนึกออกป่ะ มันไม่ใช่มรดกตกทอด
มันเป็นของขวัญในรายการแม่ เอาเอาเอาเอา แม่เสียงสูงนะ

มันจะต้องเกิดอุบัติเหตุกับตาย
ไม่คือแม่เองไปร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกแล้ว
คือตามสิทธิ์แม่ก็คงจะได้เป็นแล้วแหละผู้จัดการมรดก
แต่ทีนี้ในมุมของสิทธิ์ของเรื่องอย่างนี้มันสำเร็จไปแล้ว
คือมันเป็นความตั้งใจและความต้องการของแตงโมไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาโอนให้ลูกบุญธรรมเขาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับกติกนะอันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของกติกพูดถึงเรื่องที่ว่าเขาอะ
มันก็คงยังไม่ได้ชะลออะไรหรอกเพราะว่า มันทำงานแล้ว
คือเขาเชื่อว่ามันน่าจะเป็นอุบัติเหตุแล้วแหละ
ตอนนี้เดี๋ยวก็ลองดูกันต่อไปแต่สุดท้ายผมเชื่อว่ามันไม่มีพลิกหรอก
เรื่องนี้คือสุดท้าย เรื่องนี้เป็นอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำต้องใช้คำนี้นะเป็นอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำ
ไอ้เงื่อนเงื่อนงำอันนี้มันคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดู อืม แต่อุบัติเหตุอยู่แล้ว อืม
ยังไงมันอุบัติเหตุร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ไม่มี คือเพราะไอ้คำว่าฆาตกรรมเนี่ย
มันก็ต้องมองว่า มีการฆ่าเตรียมการมีอะไรอย่างนี้ถูกป่ะ แต่ถ้าเกิดโอเคไปถึงเสร็จปุ๊บ
อย่างผมถามทางทนายว่า ไปสมมติไปลวนลามหรือแล้วทำให้แตงโมแบบพลัดตกไปอย่างเงี้ย
ถือว่าเป็น ฆาตกรรมไหมก็บอกมันไม่ใช่ ก็จะเป็นอีกก็เป็นคดีอีกแบบหนึ่ง
อืม นึกออกไหม คือมัน มันมันมีเหตุหลายอย่างอะเรื่องเนี้ยแต่สุดท้ายผมเชื่อว่า
สรุปออกมาน่าจะเป็นน่าจะเป็นอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำเงื่อนงำคือเงื่อนมาจากตรงไหน
ก็คือการที่ข้อเท็จจริงในคนห้าคนที่อยู่เนี่ย มันไม่มีความชัดเจนในสังคม
แต่ในตำรวจเขาอาจจะฟังได้เพราะเขาต้องมีการประมวลหลายๆหลายๆหลายๆหลายๆอย่าง
ซึ่งเราเองอาจจะไม่รู้ไงในสำนวนว่ามีอะไรบ้าง
เราก็จะมองแต่เพียงภายนอกว่าอ๋อมันมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้
แต่ว่าถ้าตำรวจเนี่ยเขาจะเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไงเขาจะมีการ
สมมุติว่าเราสงสัยว่าเฮ้ยมันมีการเปลี่ยนไทม์ไลน์หรือเปล่า
ในการที่แล่นเรือไปแล้วก็ไปถ่ายรูปกันแล้วก็รูปมาลงเนี่ย
เปลี่ยนไทม์ไลน์ไหมหนึ่งสองสามสี่จากตรงนี้เป็นจุดนี้
เวลานี้ไปจอดตรงนี้แต่ตำรวจเขาจะมีอีกแบบหนึ่งคือ
เขาก็จะดูดดูดข้อมูลทั้งหมดเนี่ยของทางฝั่งห้าคนนี้
มาอยู่ในระบบของเขาเสร็จเนี่ยเขาจะไปไล่ดูเลยว่า
แต่ละคนเนี่ยมีการพูดคุยอะไรยังไงตอนไหนอันนี้เขาดูหนึ่งนะ
หลังจากนั้นมันก็ยังบอกไม่ได้เขาก็ใช้วิธีเขาอาจจะต้องมีการไปเอาเอ่อ
สัญญาณโทรศัพท์หรือไปการเช็คเบสสัญญาณโทรศัพท์นานาว่ามีการโทรที่ไหน
เบอร์อะไรยังไงจริงไหมแล้วก็จะมีการเทียบเคียงจาก จี พี เอส ของเรือ
อันนี้สำคัญที่สุดว่าเรือลำเนี้ยไปอยู่ตรงจุดไหนอ่า
ตรงนี้ไปอยู่ปากเก็ตตอนกี่โมงไปอยู่ตรง ท่าน้ำตรงนี้กี่โมง
จอดตรงสะพานพระรามแปดตรงจุดนี้กี่โมงแล้วก็ถอดออกมาแล้วก็มาเทียบเคียงกับรูปที่มีการถ่าย
อันนี้มันก็จะบอกได้ว่ามันจริงหรือไม่จริง อ่า ปรากฏเขาบอกว่าอะ
ก็มีการถามกันอีกว่าปกติคนพยายามเอาคลิปเก่าเก่า
จากออกรายการก็คือส่วนใหญ่แตงโมจะพูดถึงพ่อถูกต้องไหมก็ตั้งแต่คลิปตั้งแต่ออกกับพี่ดูสัญญาที่นี่หมอชิด
จนแบบว่าเปลี่ยนเป็นสัญญารายการทั้งหลายในทางช่องเจ็ดหรือแม้กระทั่งวันวานยังหวานอยู่หรืออะไรเราเราดูเนี่ย
ก็จะมีแต่พ่อพ่อพ่อก็มีคำถามหนึ่งว่าสนิทสนมกับแม่ขนาดไหน อืม เดี๋ยวนะ
ก่อนที่เราพูดถึงเรื่องแตงโมเราขออนุญาตแม่หรือยัง แม่เขาบอกจะ พูดเรื่องแตงโมต้องขออนุญาตเขาก่อนอ้าวทำไม แม่บอกอยู่
จะไปพูดอะไรตอนนี้ฉันพูดคำเขาเขาบอกผมมานะตรงเนี้ย
ใครพูดเรื่องแตงโมต้องขออนุญาตไว้ก่อนนะ อะไรนะ อ่าอันนี้เหรออันนี้พูดได้ไหม
คุณ เริ่มแอบเข้าบ้านไปหยิบของ อ๋ออันนี้คือพี่พี่ถามไปแล้ว วันนี้พี่หนุ่มมีการ อืม
เขาถามถึงว่าแตงโมเนี่ยเขาเปลี่ยนรหัสเข้าบ้านเขาไม่อยากให้แม่เข้าบ้านจริงหรือเปล่า
แม่บอกไม่จริงแล้วแม่เขาบอกรหัสด้วยนะแม่เข้าได้ตลอดแต่เป็นบ้านคุณพ่อ
ไม่ใช่บ้านแตงโมอืมแม่ไม่เคยเข้าบ้านแตงโมเพราะไม่รู้จะเข้าไปทำไมอืม
ว่าอย่างนั้นซึ่งเขาบอกว่าเอาละแม่แม่สนิทกับแตงโมหรือเปล่า สรุปแล้ว
ถามว่าแบบตรงตรงเลยว่าแม่สนิทกับแตงโมหรือเปล่าแม่ก็บอกว่าก็สนิทกันนะ
คลอดน้องมา นิสัยแตงโมคล้ายแม่แต่จะได้ความแมนจากคุณพ่อ
อืม นี่แหละ เอาไงต่อล่ะ เอาไงต่อล่ะ อะก็เนี่ยแหละก็คือ
สรุปสุดท้ายเนี่ยในมุมของตัวแม่เองเนี่ยคือมันก็เลยทำให้สังคมเนี่ย
รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็ไม่ยุติธรรมกับแตงโมนะถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า
ผมก็มีโอกาสถามแม่ไปว่าหนึ่งเนี่ยคือแม่ไม่กลัวสังคมคอรหาเหรอ
ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าณวันนี้ตำรวจเองอะยังไม่ได้แถลงนะฮะ
สองเนี่ยผลทางด้านคดีเนี่ยตำรวจยังยังไม่ได้มีการสรุปผลออกมาเลย
ยังไม่รู้เลยแตงโมตายเพราะอะไรเหตุผลเพราะอะไรยังไง
แต่สุดท้ายวันนี้แม่คิดว่าการที่แบบแม่ให้อภัย
ทางทางฝั่งของขออนุญาตเรียกเป็นผู้ต้องหาก็แล้วกัน
นะทั้งสองท่านไปอันเนี้ยคือแม่จะไม่กลัวสังคมเคลือบแคลงสงสัยเหรอ
ว่าคนอาจจะมองว่าแม่เนี่ยมีเรื่องของแบบเงินการแบบเอ่อ
เรื่องเงินเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาบอกเขาเขาไม่สนใจตรงนั้นอยู่แล้ว
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือถ้าถ้าที่ผมจำได้เขาตอบประมาณแบบนี้นะ
กระติกซอฟต์ไปเลย อืมทีเนี้ยหลังจากนั้นพอประเด็นนี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย
มันทำให้คนเนี่ยวิภาควิจารณ์ทันทีว่า
เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมกติกถึงไม่โทรหาแม่

เพราะกระติกพูดเลยว่าโทรหาแม่ก็ไม่มีประโยชน์

รถทัวร์เริ่มร้อนย้อนกลับอย่างนี้
เทียบท่าใหม่ถึงท่านี้จะไปแล้วกูไปทางนี้ก่อนละ

โบมันก็พูดนู้นไม่ได้พูดนี้ไม่ได้พูดนั้นไม่ได้แค่บอกว่าเมื่อวานเนี้ยโบพูดถึงกติก เพราะโบเป็นคนบอกว่าให้กติกอะ โทรหาแม่นางว่าอย่างนั้น ไม่คือประเด็นของคุณโบอะที่พูดออกมาเนี่ยคือจริงๆแล้วอะความหมายคุณโบเนี่ยคือถ้าฟังกันดีๆเนี่ยก็คือคือมันถอดออกมาได้ว่าหนึ่งที่โบบอกว่า มีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่รู้ ว่าแตงโมตกไปยังไงหนึ่งนั้นก็คือแซน

ใช่เหรอแล้วมั่นใจได้ไงว่าแซนพูดความจริงทั้งหมดเพราะทุกคนไม่เห็นไง อันนี้คือสิ่งที่คุณโบเนี่ยเขาถึงได้ออกมาพูด อ่านั่นเป็นประเด็นหนึ่งนะประเด็นที่สองที่คุณโบเขาอยากจะบอกคือเวลาที่มานั่งในรายการเนี่ยนะฮะมีบางคนเนี่ยพยายามในโหนกระแสเนี่ยพยายามจะบอกว่า เไม่มีใครเห็นเลยมีแซนเห็นคนเดียว อ่อมีคนบอกว่าโบเองเนี่ยพยายามให้

ทางคนกลุ่มนี้ก็ได้ขึ้นไปที่ท่าที่ เอ็น บี ซี แล้วก็ไปเจอกับทางคุณโบ คุณโบอยู่ตรงนั้นด้วยเพราะฉะนั้นคุณโบเนี่ยก็บอกว่าเขา ก็พอจะรู้ว่ามันมีการพูดคุยอะไรกันในช่วงจังหวะเวลานั้น อืมแต่เรื่องนี้นางให้ข้อมูลกับทางตำรวจไปเรียบร้อยแล้วตำรวจสอบปากคำไปเรียบร้อยหมดแล้วขออนุญาตไม่พูดตรงนี้คุณโบ แต่นางไม่พูด เพราะมันเป็นสำนวนในคดี อ่า เนี่ยแหละก็คือประเด็นประมาณนี้ แต่ณวันนี้พอประเด็นพอประเด็นเรื่องของโบ อืม
ออกมาคนยังไม่ทันจะหายต่อมเอ๊ะนั่นเลยมันก็มีเรื่องแม่เข้ามาเป็นประเด็น พี่ชายแตงโมเองก็ action แล้วเหมือนกันเหมือนเป็นการออกมาขอโทษทุกคนก็เหมือนกัน คือเขาก็ขึ้นเป็นภาพหัวใจอะขึ้นมีไหมน้ำเอ้ยรูปหัวใจว่าแบบหัวใจแตกสลายอะไรเงี้ย แล้วก็ขอโทษนี่ผิดหวังคุณดายศหรือคุณต่อย นะฮะ คือต่อยเนี่ยได้มีโอกาสพูดคุยกันกับผมนะตอนประมาณ สิบเอ็ดโมง อืม วันนี้

ผมว่า ผมช็อกไหม ผมผมไม่ช็อกนะ ผมไม่ได้ช็อกนะ เพราะทุกอย่างอะมันเป็นไปตามครรลองของแม่พูดมันเป็น step หนึ่งสองสามสี่มันไม่ได้แบบ มันไม่ใช่แบบอ้าวเฮ้ยไม่ใช่นะแต่ถามว่า ถามว่างงตรงไหนผมงงตรงที่ว่าผมไม่คิดว่าแม่จะพูดขนาดนี้ไง อืม จริง อืม แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ว่าผมก็มองประเด็นออกอะว่าอะไรมันคือ
คืออะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วผมบอกเลยผมคือผมอะ พี่ทำทำมันตั้งแต่วันแรกรถเมย์ตั้งแต่วันศุกร์พี่คุยกับคุณเปิ้ลนาคอนคุยกับกู้ภัยคุยกับต่างๆนานาคุยกับคนที่คนเรือพี่คุยหมดแล้ว วันศุกร์นะหลังจากนั้นมาวันจันทร์พี่คุยกับคนสี่คนก็คือที่อยู่บนเรือพี่คุยกับสองชั่วโมงวันนั้นน่ะนะค่ะ วันต่อมาเนี่ยพี่คุยกับนิติเวชพี่คุยกับนักอาชญาวิทยาพี่คุยกับแอนนา พี่คุยกับ ฮิปโป อ่าพี่ก็ฟังข้อมูลทั้งหมดมาแล้ว นากับ ฮิปโป ค่ะ
วันต่อมาพี่คุยกันข้อกฎหมายก็คือคุยกับทนายสี่คน นะฟังข้อกฎหมายว่าเรื่องนี้จะไปทางไหน วันต่อมาพี่คุยกับตำรวจคือตำรวจไม่ใช่ตำรวจที่ทำในคดีแต่เป็นตำรวจที่เรียกว่าเอ่อเป็นอดีตนายตำรวจสองท่านซึ่งก็จะมีมุมมองเรื่องของการทำงานของตำรวจแล้ว วันนั้นก็มีเชียร์ที่คำพรแล้วก็มี ทางฝั่ง ของคุณแตงอืม ค่ะ คุณ แตงอืม ไ ปนั่งคุยด้วยคือพี่ฟังหมดแล้วเพราะฉะนั้นน่ะ พี่ลำเลียงเหตุการณ์มาตลอดแล้วทุกครั้งที่มีข่าวหรือ

เหมือนคนไปเรียกเพื่อนบ้านมาเฮ้ยมาดูแล้วมาฟังแล้วเฮ้ยมามาคือมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างรวดเร็วจริงๆอะ มันเร็วมากนะคะวันนี้ที่เรา ยังไงดีวะ
พี่บอกเลยนะ บางคนหาแสงจากเรื่องของแตงโม บางคนหาเงินจากเรื่องแตงโม บางคนหาความแบบโด่งดังจากเรื่องแตงโม อืม
แม้กระทั่งสื่อก็ต้องหาเรตติ้งจากเรื่องของแตงโมแม่งเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้
นี่คือเราเอาความจริงมาคุยนะอย่าแบบอย่ามาแบบรู้สึกว่าต้องตอแหลกัน
ทุกคนหาประโยชน์จากเรื่องของแตงโมจริงคนเดียวที่ไม่เคยหาประโยชน
กับเรื่องแตงโมผมจะบอกให้คือใคร เบิร์ตแฟนแตงโม แฟนเขา ไม่ยอมออกรายการอะไร
เพราะพี่คุยกับเขาแบบลึกเลยอะเขาไม่เอาด้วย พี่หนุ่มเคยเชิญมาออกรายการใช่ไหม
ที่เคยคุย เขาไม่ยอมออกไม่โอไอ้เม แล้วเขาเป็นคนโคตรดี พี่บอกเลย
ทำไมพี่ต้องทำเรื่องแตงโม ผมก็ต้องบอกเลยว่าคนดู เพราะคนมันดูอะ เออ

ทุกช่องใครไม่เล่นผมบอกก็ต้องเล่น

คนรอบข้างแตงโมเองก็เหมือนกัน

วันนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่

กูแสดงความจริงใจกูนู่นเนี่ย
แต่ก็จะแฝงไว้ด้วยการขายของก็มี

สุดท้ายคนที่น่าสงสารที่สุดคือแตงโม
เรื่องนี้มันไม่ต่างอะไรเรื่องของลาลาเบลเลยรู้ป่ะ

ทุกคนก็จะโอ้โหแบบลัลลาเบลตอนนั้นลัลลาเบลลัลลาเบล
เอาภาพของเขามาวนออกโอ้โหเนี่ยอุ้มขึ้นไปเนี่ย
เนี่ย สุดท้ายผมบอกเลย
พี่ก็คิดนะวันนี้พี่จะคืนอะไรเขาดี
พี่ยังไงพี่ก็ต้องคืนให้เขาอะ
แต่พี่ยังนึกไม่ออกพี่จะคืนอะไร

คือยังไงพี่ต้องคืนพี่พี่แบบพี่จะรู้สึกไม่ดีมากมาก
ถ้าเกิดว่าเราจะต้องต้องทำอยู่แบบเนี้ยอืม
พี่อย่างที่บอกอะแล้วคนที่แบบไม่เคยคิดเรื่องเรื่อง

หรืออาจจะมีขอโทษนะอาจจะมีบางท่านที่ผม

จะมีบางท่านผมขออภัยด้วยอาจจะมีบางท่าน
อันนี้คือ แบบไม่ต้องตอแหลกันอะ
มันคือข้อเท็จจริง ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา